ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพการให้บริการภาครัฐ
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลค่ะ
ก็ได้รับความสนใจจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ประชาชนทั่วไปเป็นจำนวนมาก
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน หรือ อี จี เอ หน่วยงานภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี ตระหนักถึงความสำคัญของกรอบยุทธศาสตร์ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่กำหนดเป้าหมายประเทศไทย และเพื่อสื่อสารให้หน่วยงานภาครัฐ
ประชาชนทั่วไปรับทราบการดำเนินงาน ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพรัฐ
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล
สร้างความเข้าใจถึงประโยชน์ต่อภาคประชาชน
ในการบูรณาการการบริการอย่างเป็นรูปธรรม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของหน่วยงานภาครัฐ
มีความรู้ความเข้าใจของภารกิจและประโยชน์ของการบูรณาการ
และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ
ระบบดิจิทัลเนี่ยจะทำให้การ เชื่อมข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆของภาครัฐเนี่ย
อำนวยความสะดวกในการบริการประชาชน
วันนี้การไฟฟ้านครหลวงนะครับหลังจากที่เอาเทคโนโลยีไปใช้
แล้วก็ทางสำนักงานรัฐบาลเชื่อมข้อมูลจากทะเบียนราชไปเนี่ย
ตอนนี้ทุกสาขาของการไฟฟ้านครหลวงนะฮะสามารถให้บริการเปิดมิเตอร์ไฟฟ้า
โดยไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนเลย
ซึ่งภายในงานได้รับความสนใจจากผู้บริหารและบุคลากร
จากหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน รวมทั้งประชาชนที่สนใจ
รวมทั้งมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบสนับสนุนงานบริการประชาชน
แอปพลิเคชันคู่มือประชาชน
และการอำนวยความสะดวกในการเริ่มต้นธุรกิจ